ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ไปขุดพบศพหญิงสาวในพื้นที่หลังบ้านของนายอภิชัยองค์วิสิต
หรือว่าในไอซ์วัยสี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
ในไอซ์เป็นลูกชายของอดีตเจ้าของตลาดดังย่านบางแค
บ้านอยู่ที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดนะครับ
วันนี้ตำรวจยังคุมตัวนายอภิชัยอยู่นะครับท้องที่สอนอเพชรเกษมนะฮะ
โดยพันธบทเอกสุภวัฒน์ปานแดงภูมิกับการสอนอเพชรเกษม
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาได้นำรถแบ็คโฮนะครับ
แล้วก็อาสาและกู้ภัยไปค้นหาในพื้นที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ

เนื่องจากผู้ที่ชี้เป้าเอาไว้นะครับที่ถูกจับได้คดียาเสพติดก่อนหน้านี้
แล้วบอกว่าเคยช่วยในไอซ์ฝังศพอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
มีคำบอกเล่าในคดีของพยานบอกว่ามีหญิงวัยรุ่นสองคน
พยานเคยเห็นว่าอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วหายตัวไป
แต่ที่ขุดเจอเมื่อวานเนี่ยคือศพเดียวนะครับ
ภูมิกับการสอนอเพชรเกษมบอกว่านายอภิชัยยังถูกตำรวจเค้นสอบปากคำอยู่ที่สอนอเพชรเกษมนะครับ
และก็บอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่านางสาวรินทรหรือกุ๊กกิ๊กชัยเชษอายุยี่สิบสองปี
ตอนนี้ยังต้องสอบเพิ่มว่าทำแบบไหนทำจริงหรือไม่อย่างไรทำกี่คนนะครับ
ยังสอบอยู่นะครับตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคดีนี้ตอนนี้จะแบ่งเป็นสามส่วน
คือคดียาเสพติดนะฮะที่ในไอซ์เสพแล้วก็มีของกลางอยู่ในบ้าน
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนซึ่งก็มีของกลางอยู่เยอะในบ้าน
และคดีฆ่าคนตายจากศพที่พบเอาเขาไปฝังหีบเหล็กใส่หีบเหล็กแล้วก็ไปฝังดินเนี่ยนะฮะ
นำตัวในไอซ์ไปฝากขังได้วันนี้จะเอาไว้สอบสวนต่ออีกหนึ่งคืนนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามีภาพโดรนมุมสูงอะค่ะ
มีเนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่นี่ค่ะ
ตัวบ้านเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวปลูกในรัวรอบขอบชิด
ลูกต่อเนื่องกันด้านหลังบ้านมีอาคารโรงพิมพ์เก่า
แล้วก็มีส่วนของโกดังเก็บของเก่าล้อมรอบด้วยต้นไม้

เนี่ยค่ะคือเป็นคนมีสตังค์ไม่ทำงานค่ะ

ถูกค่ะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยปูพรมค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม
คือยืนเรียงหน้ากระดาน
แล้วเดินหน้าเอาเหล็กแหลมแทงเข้าไปในพื้นนะคะ
เพื่อสำรวจดูว่ามีศพอยู่ใต้ดินอีกหรือเปล่า

แต่ณตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะรวบรวมพยานหลักฐานให้หนาแน่นที่สุดแหละ
เพื่อดำเนินคดีกับในไอซ์นะคะส่วนจะมีศพอื่นหรือเปล่า
ตามที่มีการตั้งข้อสังเกตกันตอนนี้ยังไม่พบ

ใช่และหายไปทั้งสองคนค่ะแต่ตอนนี้เจอศพของน้องกุ๊กกิ๊กคนเดียวนะครับ